ข่าวนี้วานคุณผู้ชมหน่อยค่ะช่วยดูหน่อยว่าเกิดจากความประมาทของคนขับรถบรรทุกปูน
หรือเกิดจากอาถรรพ์ชาวบ้านบางคนก็เชื่อว่าอาถรรพ์ไง
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นบริเวณสี่แยกที่สระบุรีนะคะ
ผู้หญิงคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดอยู่หน้ารถบรรทุกปูนติดไฟแดง
พอไฟเขียวปุ๊บรถบรรทุกปูนสตาร์ทเลย
เอาล่ะพุ่งไปเต็มแรงก็เลยชนเข้ากับมอเตอร์ไซคันนี้นะคะ
ลากร่างของผู้หญิงคนนี้ไปสักประมาณยี่สิบเมตร
ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะไปดูคลิปวีดีโอกันหน่อยค่ะ
เป็นภาพที่หวาดเสียวนะคะมุมหนึ่งก็หวาดเสียว
มุมหนึ่งก็เป็นอุทาหรณ์เนี่ยฝั่งตรงข้ามรถบรรทุกเยอะนะ
ก็ขับสวนกันไปส่วนวงกลมสีแดงนั่นแหละค่ะ
คุณผู้ชมจุดที่เกิดอุบัติเหตุนะคะ
โอ้โหเนี่ยค่ะผู้หญิงคนนี้ที่ขี่มอเตอร์ไซค์
ชื่อว่าคุณกิ่งแก้วเวียกกลางอายุยี่สิบสี่ปีนะคะ
เธอจอดรถติดไฟแดงอยู่บริเวณสี่แยก
แยกสะพานสร้างใหม่ตำบลบ้านครัวอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี
หลังจากที่เล่าไปคือพอไฟเขียวปุ๊บ
รถบรรทุกปูนนะคะก็ออกตัวเลย
ออกตัวเหมือนกับว่าไม่ทันได้สังเกตว่าด้านหน้ามีมอเตอร์ไซค์อยู่นะคะ
ก็เลยส่งผลให้คุณกิ่งแก้วได้รับบาดเจ็บ
มีบาดแผลชะกันที่บริเวณขาซ้าย
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์รีบแจ้งกู้ภัย
นำตัวเธอส่งโรงพยาบาลนะคะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นเส้นทางเชื่อมระหว่างอำเภอบ้านหมอกับอำเภอดอนพุธ
ซึ่งหลังเกิดเหตุตำรวจสภบ้านหมอก็ควบคุมตัวคนขับรถบรรทุก
ไปสอบปากคำแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายแล้ว
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยค่ะบางคนเขาก็บอกว่าอาถรรพ์ไง
ชาวบ้านเขาตั้งข้อสังเกตว่าคนขับรถบรรทุกเนี่ย
น่าจะมองเห็นผู้บาดเจ็บแหละเพราะระยะห่างที่รถบรรทุกจอดอยู่
กับมอเตอร์ไซค์จอดอยู่เนี่ยห่างกันเห็นนะ น่าจะเห็นใช่ไหม
เห็นนะหลักสักประมาณสองเมตรขึ้นไปอะค่ะ
หรือชาวบ้านบางส่วนก็บอกว่ามันเป็นอาถรรพ์หรือเปล่า
เพราะสี่แยกนี้มันเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
และมีคนสังเวยชีวิตมาแล้วหลายต่อหลายศพ
เอาล่ะคุณผู้ชมไม่รู้หรอกอาถรรพ์เป็นสิ่งที่มองไม่เห็น
แต่สิ่งที่เห็นแน่เลยคือ ตั้งสติแล้วก็ไม่ประมาท